คุณผู้ชมคะสถานการณ์ในต่างประเทศข่าวนี้ต้องติดตาม เพราะส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกจริงๆค่ะ
การเดินทางเยือนไต้หวันนะคะของแนนซี่ เพโลซีประธานสภาผู้แทนสหรัฐอเมริกา
ไปถึงไต้หวันช่วงค่ำสองสิงหาคม
ถามว่าทำไมถึงกระเพื่อมไปทั่วโลกคุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันดี

หมายความว่าจีนบอกเลยว่าฮ่องกง
ไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนนะ

ผู้นำระดับสูงของสหรัฐอเมริกา

มันสะท้อนให้เห็นอะไรทางจีนเขาสงสัยว่า

อันนี้สำคัญโอ้โหท่าทีของจีนออกมาแข็งกล้าว
ซ้อมรบเลยค่ะรอบไต้หวันเลยค่ะ
มันเกิดคำถามมากนะคะทำไมเพโลซี่ต้องไปไต้หวัน
ไต้หวันมันจะส่งผลกระทบอะไรกับทั่วโลกบ้าง

สหรัฐอเมริกาจะออกมาพูดเรื่องนี้ยังไง
และไทยล่ะจุดยืนของไทยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ
คือมองกันเยอะเลยว่ามันจะกระทบยังไงบ้างนะคะ
มาดูคำถามแรกกันก่อนว่าทำไมต้องไปเยือนไต้หวันด้วย
อันนี้คือเส้นทางนะคะที่เครื่องบินกองทัพอากาศของสหรัฐ
ก็ต้องอ้อมไปทางอินโดนีเซียฟิลิปปินส์

ไปที่ไต้หวันไปถึงตอนประมาณค่ำๆสองสิงหาคมนะคะ
ทีนี้ค่ะการเดินทางเยือนมาสะท้อนอะไรได้บ้าง
นี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี
ที่ผู้นำระดับสูงของสหรัฐอเมริกาไปเยือนไต้หวันนะคะ
คำถามคือเป็นการยอมรับอำนาจอธิปไตยของไต้หวันหรือเปล่า
เป็นการท้าทายจีนหรือเปล่า
กระตุกหนวดมังกรกระตุกหนวดจีนหรือเปล่า
โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะคลี่คลายความตึงเครียดด้วยการที่บอกว่า
การเดินทางเยือนไต้หวันของนางเพโลซี่เนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจุดยืนของสหรัฐอเมริกานะ
ที่สนับสนุนนโยบายจีนเดียวนะ

แต่ก็ยังสามารถเชื่อมความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการกับไทเปได้นี่
คุณผู้ชมคะเหตุผลที่เพโลซี่ไปเยือนไต้หวัน
ต้องย้อนกลับไปดูแบบนี้ค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือ สามสิบเอ็ด ปีก่อน
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเกิดเหตุการณ์นองเลือดที่จตุรัสเทียนอันเหมิน
ทางการจีนปราบรามนักศึกษาประชาชนครั้งนั้นเนี่ย
เพโลซี่พร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนสหรัฐกลุ่มหนึ่ง
ไปถือป้ายแบบนี้ นี่ไปถือป้ายแบบนี้
สนับสนุนประชาธิปไตยที่เทียนอันเหมินค่ะ
คือจุดเดียวกันกับที่เกิดเหตุนองเลือด
จนเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจีนมาเชิญตัวออกไป
นี่ค่ะนี่เมื่อสามสิบเอ็ดปีก่อนนะคะ
แล้วยังไงคะครั้งนี้เพโลซี่ไปเยือนไต้หวันเนี่ย
เหมือนกับว่าเธอแสดงจุดยืนนะคะ
เธอมีจุดยืนค่อนข้างชัดเรื่องของประชาธิปไตย
ก่อนหน้านี้เธอไปกรุงเคียฟที่ยูเครนเมื่อเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะ
ทันทีที่ไปถึงไต้หวันนะคะเธอก็อ้างอิงคำมั่นสัญญาของสหรัฐ
ที่เคยมีต่อไต้หวันภายใต้บทบัญญัติแห่งกฎหมายปี
ว่าพวกเราต้องยืนเคียงข้างไต้หวัน
และจำเป็นที่อเมริกาและชาติพันธมิตร

จะไม่ก้มหัวให้กับการปกครองด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างเด็ดขาด
นี่ค่ะ เธอให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะคำถามก็คือแล้วโจไบเดนจะว่ายังไง
โจไบเดนสนับสนุนให้ไปไหม
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาว่ายังไงบ้าง
คือโจไบเดนบอกเลยนะคะว่า
คือโจไบเดนเนี่ยไม่ได้คัดค้านการเดินทางเยือนไต้หวัน
โจไบ เดนพูดใน ลักษ ณะ ที่ว่า ไม่ ได้ To the families who lost fathers and mothers, husbands
ไม่ได้บังคับว่าไปหรือไม่ไปคือยังไงก็ได้
แล้วแต่การตัดสินใจของนางเพโลซี่จะไปหรือไม่ไป

แต่ จีนค่ะทางกรุงปักกิ่งเขามองว่า
โอ้โหเมื่อทางผู้นำระดับสูงของสหรัฐไปไต้หวันแบบนี้
เหมือนกับไปสนับสนุนความพยายามของไต้หวัน
ที่จะแยกตัวเป็นเอกราชอย่างถาวรหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ค่ะคือก่อนหน้าที่นางเพโลซี่จะออกเดินทาง
กองทัพสหรัฐในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกก็มีความเคลื่อนไหว
ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นเครื่องบินรบนะคะ
ในญี่ปุ่นเป็นท่าจอดเรือ
อยู่ด้วยค่ะ แล้วจีนล่ะคะ
ท่าทีอันแข็งกร้าวของจีนหุยคือจีนคือซ้อมรบเลยนะคะแสด
แสนยานุภาพเลยนะคะรอบไต้หวัน
จีนคือประกาศปฏิบัติการทางทหาร
บอกเลยจะซ้อมรบครั้งใหญ่ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคมนี้
จีนซ้อมรบในบริเวณชายฝั่งที่ติดกับไต้หวันมาแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้นี่ค่ะจีนบอกเลยว่าคือเหมือนกับว่าเป็นการตอบโต้
ซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารเนี่ยค่ะมันจะมีอยู่หกจุดด้วยกัน
ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ
จะล้อมรอบไต้หวันอยู่เลยใกล้กับชายฝั่งไต้หวันด้วยนะคะ
จะมีการยิงกระสุนพิสัยไกล ช่องแคบไต้หวัน

การเดินทางผ่านน่านฟ้าผ่านน่านน้ำของไต้หวัน
ตอนนี้มีคำเตือนเลยว่าต้องระวัง
สายการบินต่างก็ประเมินเรื่องของการเดินทางในตอนนี้แล้วด้วย
กระทรวงกลาโหมของไต้หวันบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจีนส่งเครื่องบินยี่สิบเอ็ดลำไปไต้หวัน
ในจำนวนนี้ สิบแปด ลำเป็นเครื่องบินรบ
ไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่เขาแยกการปกครองจากกันในช่วงสงครามกลางเมืองในปี หนึ่งพันเก้า
แต่จีนเขายังถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน
และไม่ปฏิเสธที่จะใช้กำลังทหารเพื่อยึดคืนมา
ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนเพิ่มแรงกดดันทางการทูต

ตัดขาดการสื่อสารกับไต้หวันทุกทางในปี สองพัน
แต่หลังจากไช่อิงเหวินชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของไต้หวัน
และปฏิเสธที่จะรับรองให้ไต้หวันรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจีน
มันก็เลยตึงเครียดมากขึ้น
ทีนี้ค่ะถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จะถึงขั้นรบกันเลยไหมเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไง
คือต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยประธานาธิบดีศรีจิ้นผิง
และประธานาธิบดีไบเดนเขาก็มีท่าทีกันทั้งคู่แล้ว
ทั้งจีนทั้งสหรัฐเขาไม่อยากจะให้มีอะไรรุนแรง
เขาคุยกันแล้วนะคะต่อสายคุยกันตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อน
ทางจีนเนี่ยบอกเลยว่าคือต้องคุยกันต้องประสานความร่วมมือกันทุกด้านเท่าที่จะเป็นไปได้
ความเสี่ยงที่จะเผชิญหน้ากันมันเป็นไปได้ไหม
หลายคนก็กลัวกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุจากการซ้อมรบอะไรหรือเปล่า
มันจะเผชิญหน้ากันโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่า
เขาสงสัยตรงนี้แหละว่ามันจะเกิดความไม่ตั้งใจเกิดขึ้นหรือเปล่า
นักวิเคราะห์มองว่าการที่สหรัฐเป็นประเทศที่มีกองกำลังทางการทหารที่แข็งแกร่ง
ก็ต้องระมัดระวังนะคะที่มันอาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้ากัน
วิธีการที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้ต้องอดทนต้องรอเวลา
จนกว่าเศรษฐกิจและกองทัพของจีนจะเติบโตแข็งแกร่งจนแซงหน้าสหรัฐอเมริกาค่ะ
คือไปแบบไม่ได้ประกาศล่วงหน้านะมันก็เลยเป็นที่จับตาจากหลายฝ่ายนะคะ
ทีนี้ค่ะเธอได้กล่าวต่อสภานิติบัญญัติไต้หวันช่วงเช้าวันนี้ด้วยการขอบคุณ
ขอบคุณประธานาธิบดีของไต้หวันนะคะ
แล้วก็ขอให้รัฐสภาทั้งสองฝ่ายกระชับความร่วมมือระหว่างกัน
สหรัฐชื่นชมไต้หวันในฐานะที่เป็นสังคมเสรีที่สุดแห่งหนึ่ง
แล้วก็พูดถึงกฎหมายใหม่ของสหรัฐที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมชิปอเมริกัน

จะเปิดโอกาสให้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับไต้หวัน

คือจีนเนี่ยก็บอกว่างั้นก็จะมีมาตรการทางเศรษฐกิจ
เหมือนกับไม่รับสินค้าบางอย่างที่จะส่งไปจากไต้หวัน
แต่สหรัฐอเมริกาบอกว่างั้นไม่เป็นไรคุณไม่ส่งไปจีนใช่ไหม
ส่งมาฉันสหรัฐรับส่งมาที่เรา
ที่ธรรมเนียบประธานาธิบดีของไต้หวันน่ะนะคะ
ทางฝั่งประธานาธิบดีของไต้หวันเขาแถลงแบบนี้ค่ะ
ไต้หวันจะไม่ยอมถอยในขณะที่กำลังเผชิญกับ
ภัยคุกคามทางทหารที่เพิ่มขึ้นอย่างจงใจ
ยืนหยัดยึดมั่นในอธิปไตยและเดินหน้ายึดมั่นในจุดยืน
เรื่องของการปกป้องประชาธิปไตย
ไต้หวันจะร่วมมือทำงานอย่างเป็นเอกภาพ
ประชาธิปไตยทุกแห่งทั่วโลก
เพื่อร่วมกันปกป้องคุณค่าประชาธิปไตย
มุ่งมั่นจะรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน
ทำให้ไต้หวันเป็นกองกำลังรักษาเสถียรภาพสำคัญ
ให้ความมั่นคงกับภูมิภาคและพัฒนาการค้าของโลก
ที่แสดงออกถึงนโยบายที่มั่นคงของสหรัฐ
ทั้งเรื่องของการสนับสนุนการป้องกันตนเองของไต้หวัน

ไต้หวันเป็นหุ้นส่วนที่เชื่อถือได้และไว้วางใจได้ของสหรัฐ
สภานิติบัญญัติไต้หวันจะเดินหน้าทำงานร่วมกับสหรัฐ
ไต้หวันเสริมสร้างความร่วมมือหลายอย่างเลยค่ะ
แล้วก็จะดูเรื่องของห่วงโซ่อุปทานยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างกันมากยิ่งขึ้น
ประธานาธิบดีของไต้หวันนี่ค่ะมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์เมฆมงคลชั้นที่หนึ่งให้กับนางเพโลซี่
อันนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงความรู้สึกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณการสนับสนุนจากสหรัฐ
ผู้นำไต้หวันพูดเลยว่าเพลูซี่เป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างลึกซึ้ง
ซึ่งปกป้องสิทธิและเสรีภาพมาโดยตลอดค่ะ
คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นที่กลายเป็นโอ้โหดราม่าในโลกโซเชียล
แต่อันนี้เป็นภาษาจีนนะคะคือมิ้วก็ถามทางกองบรรณาธิการข่าวต่างประเทศของเราว่า

ได้คำตอบมาว่าจงกัวค่ะจงกัว
ความหมายคือจีนคือศูนย์กลางมันก็นี่แหละค่ะ
ชาวเน็ตก็สงสัยนะคะชาวเน็ตหลายท่านก็เลยออกมาให้ข้อมูลว่า
บอกว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องผิดอะไร
ก็คือเหมือนกับจีนเขาอยากให้ทั่วโลกยอมรับว่า
ฮ่องกงไต้หวันเป็นของจีนทั้งหมด
ดังนั้นประเทศไหนจะติดต่อมีความสัมพันธ์ทางการทูต
ฮ่องกงหรือกับไต้หวันก็จะต้องผ่านทางจีน
จีนเขาพยายามจะโชว์นโยบายตรงนี้
แล้วก็อยากจะให้ทั่วโลกยอมรับตรงนี้
ถามว่าทางการไทยว่ายังไงบ้างคะพี่อุ๋ยคะ
คือล่าสุดเนี่ยทางโฆษกระทรวงการต่างประเทศของไทย
ออกมาแถลงบอกว่าทางไทยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ยึดมั่นนโยบายจีนเดียว
แล้วก็ไม่ประสงค์จะดำเนินการอะไรที่ทำให้เกิดความตึงเครียด
ตอนนี้รอดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยสันตินั่นเองค่ะ

เดี๋ยวมาดูการเมืองของไทยต่อเลย